ไม่ใช่ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในมรดกนะ
เว้นเสียแต่ว่าตัวเองมีสิทธิ์ได้ทรัพย์มรดกนะฮะ

ฉันจะให้คนนี้มากกว่าคนนี้น้อยกว่าไม่ได้นะครับ
หรือแม้ว่าจะเอามาเข้าตัวเองมากกว่าก็ไม่ได้
เป็นยักยอกทรัพย์มรดกด้วยเป็นคดีอาญาด้วย นะครับ
มีโทษนะจำคุกห้าปีแล้วมีอายุความถึงสิบปีด้วย
ผมทนายไพศาลเรืองฤทธิ์นะครับ
คือมรดกในที่นี้ก็หมายความว่า
เป็นทรัพย์สินนะครับของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ

เป็นบ้านเป็นรถเป็นเอ่อเครื่องมือทำมาหากิน
อะไรที่เป็นทรัพย์สินของเขาฮะในขณะที่เขามีชีวิตเนี่ย
พอเขาเสียชีวิตไปเนี่ยก็เรียกว่าเป็นมรดก
คำว่ามรดกเนี่ยมันไม่ได้หมายความแต่ทรัพย์สินอย่างเดียวนะ

หลักเกณฑ์ที่จะเป็นผู้จัดการมรดกได้ก็จะมีสองแบบนะครับ

ผู้ตายเนี่ยตอนที่ขณะยังมีชีวิตอยู่เนี่ยได้ระบุชื่อไว้ในพินัยกรรมนะครับ

ก็คือคนที่จะเป็นผู้จัดการมรดกได้เนี่ยก็จะมีทายาทโดยธรรมทั้งหกลำดับนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกเมียนะครับ
พี่น้องร่วมบิดามารดาพี่น้องต่างบิดามารดาลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
การจะเป็นผู้จัดการมรดกได้คุณสมบัตินะครับ
ต้องไม่เป็นบุคคลวิกลจริตนะครับ
ต้องเป็นบุคคลที่ไม่ใช่เป็นบุคคลที่เสมือนไร้ความสามารถหรือไร้ความสามารถ
หรือเป็นบุคคลที่ล้มละลายนะครับและต้องเป็นบุคคลที่บรรลุนิติภาวะแล้วครับ
ชาวบ้านไม่เข้าใจประชาชนไม่เข้าใจว่าผู้จัดการมรดกนะฮะ
ไม่ใช่ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในมรดกนะ
เว้นเสียแต่ว่าตัวเองมีสิทธิ์ได้ทรัพย์มรดกนะฮะโดยเป็นทายาทหรือโดยเหตุใดก็ตาม
เพียงแค่นั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเป็นเจ้าของ ทรัพย์สินทรัพย์มรดกของผู้ตายทั้งหมด
ไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่ามีหน้าที่ที่อาจจะต้องไปโอนมาเป็นชื่อตน
เพื่อจัดการหนี้สินและทรัพย์สินหรือการแบ่งส่วนให้กับทายาทเพียงเท่านั้นนะครับ

การเป็นผู้จัดการมรดกไม่ได้มีค่าตอบแทนนะครับ
ระหว่างพ่อแม่กับเมียเนี่ยใครมีสิทธิ์มากกว่ากัน
สมมุติอย่างนี้ถ้าเกิดตัวสามีหรือภรรยาเนี่ย

ศาลอาจจะมองตรงนี้ด้วยความเหมาะสมอยู่ที่ดุลพินิจศาล
แต่เพียงแต่ว่าอย่างสมมุติตัวสามีภรรยาเนี่ย
จดทะเบียนสมรสกันมานานแล้วเป็นสิบสิบปีแล้ว
ทรัพย์สินร่วมกันระหว่างสมรสด้วยอย่างเงี้ย

ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็สามารถเข้ามาเป็นผู้จัดการมรดกได้

อย่างเช่นเจ้าหนี้ผู้ที่มีชื่อร่วมกับทรัพย์สินของผู้ตายนะครับ
แต่เหนือใดเนี่ยกฎหมายเขาให้สิทธิทายาทก่อน
ให้ทายาทส่วนใหญ่เนี่ยเขายอมเสนอใครก็ได้บุคคลภายนอกก็ได้
หรือเสนอตัวเราเองก็ได้ขึ้นเป็นผู้จัดการมรดก
เราอยากจะเป็นผู้จัดการมรดกแต่ตัวผู้ตายเนี่ยมีทายาท

คือทายาทเนี่ยต้องมาทำคำร้องให้คนนี้เป็นผู้จัดการมรดก
ไม่ใช่อยู่ดีเราจะไปเสนอตัวเลยไม่ได้ใช่
แล้วถ้าต้องไม่มีใครร้องค้านด้วยนะแล้วก็ต้องมีคุณสมบัติครบ
วิธีการจัดการมรดกของผู้จัดการมรดกเนี่ย
ก็ต้องจัดการมรดกให้กับทายาทโดยธรรม
ทุกคนโดยส่วนเท่ากันตามลำดับชั้นนะ
อย่างเช่นเนี่ยตัวผู้เสียชีวิตนะครับ
เขามีลูกมีภรรยามีพ่อแม่นะครับ
สมมุติมีอยู่ หกสิบ ล้าน ก็จะต้องแบ่งให้คุณพ่อ ยี่สิบ ล้าน
ให้ลูก ยี่สิบ ล้าน ให้ภรรยา ยี่สิบ ล้าน

เจ้ามรดกเนี่ยเขามีมรดกอยู่ก่อนที่จะจดทะเบียนสมรสนะ
แต่ถ้าเกิดว่าเขามีทะเบียนสมรสอยู่กับภรรยาทำมาหาได้ด้วยกันเนี่ย

ล้านตอนที่จดทะเบียนสมรสที่อยู่กับเมียมา
แบ่งเมียก่อนเลยครึ่งหนึ่งสามสิบล้าน
ก็กลายว่าอีกสามสิบล้านเนี่ยจะเป็นมรดกของผู้ตายนะครับ
ก็แบ่งภรรยาลูกแล้วก็พ่อแม่
อันนี้มีคำถามว่าอ้าวแล้วถ้าพ่อแม่ตายล่ะ
ก็ต้องไปดูว่าเจ้ามรดกเขามีลูกไหม
ถ้าเขาไม่มีลูก คนที่จะมารับแทนพ่อแม่ได้ก็คือพี่น้องของตัวเอง
แต่ถ้าเจ้ามรดกมีลูกนะครับพี่น้องไม่ได้แล้ว
ต่อให้พ่อแม่ตายก็ไม่ได้เขาตัดไปแล้วนะครับ

อีกเรื่องหนึ่งต่อเลยมีคำถามถามว่า
ถ้าเกิดเจ้ามรดกเนี่ยเสียชีวิตไม่มีทายาทเลย
มรดกพวกนี้ตกแก่ใครตกแก่แผ่นดินนะครับ

สมมุติเจ้ามรดกนะ มีเงินอยู่ สิบ ล้าน
ก่อนจะแบ่งให้ทายาทเนี่ยถ้าเจ้าหนี้เขามาทวงมาอะไรอย่างเงี้ย
สมมติมีหนี้อีกห้าล้านไปเคลียร์เขาให้หมดก่อน

ไม่ใช่หนี้นอกระบบอะไรพวกนี้ไม่ได้นะ
หากมีหนี้มากกว่ามรดกนะครับ
สมมุติมันเป็นเรื่องเรื่องเรื่องเฉพาะตนนะครับ
สมมุติเจ้ามรดกเนี่ยมีมรดกอยู่สิบล้าน

แล้วทายาทคนนี้ต้องได้มรดกคนนี้สิบล้าน

คนที่รับมรดกเนี่ยก็ใช้หนี้ได้เฉพาะสิบล้านที่ได้นั่นแหละ

เพราะว่ากฎหมายกำหนดว่าใช้หนี้ได้ไม่เกินกว่า
มรดกที่ได้รับนะครับแค่นั้นเอง
ผู้จัดการมรดกก็เหมือนกับคนที่มาบริหารจัดการให้
ครับแค่นั้นเองแต่ทีนี้ก็ต้องไปจัดการทรัพย์สินของผู้ตาย
ว่ามีทรัพย์สินอยู่ไหนตรงไหนอะไรบ้างนะครับ
แล้วก็หนี้สินที่ไหนยังไงบ้างนะฮะจัดการมา
พอเราจัดการทรัพย์สินตรงนี้มาเรารวบรวมมาแล้วนะฮะ
เราก็เรียกทายาททุกคนมานะครับว่ามาตกลงกัน

ถ้าเราเป็นทายาทเหมือนกันแล้วเราเป็นผู้จัดการมรดกด้วย
เราก็ได้เป็นส่วนเท่าๆกันนะฮะจากทายาททั้งหมดที่มี
ยกเว้นเสร็จแล้วว่าเขายินยอมกันเองเขาให้กันเอง

เราก็จัดการตามที่เขาตกลงโดยที่ไม่มีใครค้านแค่นั้นแหละฮะ
จะไปบอกว่าฉันเป็นผู้จัดการมรดกนะ
ฉันจะให้คนนี้มากกว่าคนนี้น้อยกว่าไม่ได้นะครับ

ก็ไม่ได้เป็นยักยอกทรัพย์มรดกด้วยเป็นคดีอาญาด้วย
โทษจำคุก ห้า ปี และมีอายุความถึง สิบ ปีด้วย

ตั้งแต่วันรู้ไม่เกินสามเดือนแต่ถ้าไม่รู้เลยก็ไม่เกินสิบปี
สมมุติเราจะเรียกสินไหมทดแทน
จากบุคคลที่ทำให้ลูกเราตายหรือทำให้พ่อเราตายเนี่ย
เราไปเรียกเขาสี่สิบสองล้านเลยไม่ได้นะ

สมมุติเราส่งแม่อุปการะแม่กับพ่ออยู่เดือนละสามหมื่น
ก็เอาสามหมื่นไปคูณตามอายุพ่ออายุแม่ก่อน
อายุพ่อแม่อาจจะ หกสิบ อยู่ได้ถึง เจ็ดสิบห้า สิบห้า ปี
เอาไปคูณเอา สามหมื่น ไปคูณ สิบห้าน่ะก็ได้เป็นเงินเท่านั้น

ถ้าเกิดฝั่งลูกเนี่ยถ้าเกิดบุตรเนี่ยอายุสิบขวบ
เด็กเนี่ยจะต้องมีอายุได้ถึง เจ็ดสิบห้า สมมุตินะ

เขาจะต้องมีหน้าที่อุปการะและบุตรเนี่ย